บอลแห่งเอเชียนะครับซึ่งเขาห้ามเลยนะฮะแล้วเราก็ทำแบบนี้มาสามครั้งนะฮะ
นี่เป็นครั้งที่สี่นะครับกำลังรออยู่ว่าจะถูกลงโทษอย่างไรบ้างนะครับ
คือเขาโพสต์เอาไว้หลังจากเกิดประเด็น ในวันแข่งขันเนี่ยนะครับ
บอกเป็นภาพที่สวยงามแล้วก็เหมือนกับช่างมันไม่สนใจอะไร
แล้วพอถูกวิพากษ์วิจารณ์นี่คือโพสต์ล่าสุดนะครับ
เป็นการ์ตูนนะครับ เสื้อสีเขียวหนึ่งคนเสื้อสีแดงหนึ่งคนนะครับ
เสื้อสีแดงก็มีหัวเป็นกล้องแบบนี้นะฮะ
อีกคนนึงก็นี่เหมือนกับถือจุดพลุแฟร์อยู่นะฮะเสื้อสีเขียวนะครับ
แล้วก็ จะมีรูปเครื่องหมายใช่ไหม อ่า ค่ะ เป็น
คือเป็นการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ทำนองว่า

เชียร์ด้วย passion เชียร์ด้วยความมุ่งมั่นปรารถนาที่จะแบบ

แต่สื่อเนี่ยนำเสนอเหมือนคนที่จุดพลุแฟร์เป็นโจรซะยังไงอย่างนั้นอะ

เขาไม่ได้แปะเอาไว้ในภาพของเขานะฮะเขาจะ
เอาเป็นว่าเขามองว่านี่เห็นไหมนี่ตรงอันนี้นะฮะ

เรื่องที่ว่าไปส่งเสียงร้องเพลงด้วยความฮึกเหิม
อันนั้นถือว่าเป็นการปลุกปลุกเล้าใช่ไหมกระตุ้นนักเตะให้แบบฮึกเหิมเวลา
เป็นขวัญกำลังใจคือประเด็นที่เราพูดถึงกันตอนนี้ก็คือว่า
แต่ คุณไปจุดและคุณไม่ได้จุดแค่ครั้งเดียว คุณไปจุด
ครั้งแรกอาจจะถือว่าพลาดสมมุตินะที่เขาบอกว่าความผิดพลาดเนี่ย
ครั้งแรกคงเรียกว่าพลาดได้แต่ถ้ามีครั้งที่สองครั้งที่สาม
หรือครั้งที่สี่แล้วเป็นเรื่องเดิมมันคือความตั้งใจหรือเปล่า
อันนี้เป็นคำถามที่คนเขาถามกันในเมื่อมันมีกฎข้อห้ามอยู่
แล้วคุณยังโยนพลุแฟร์ลงมาสนามแบบนี้
อีกโพสต์หนึ่ง มีอีกโพสต์หนึ่งนะฮะ ค่ะ
ที่ทางอุลตราไทยแลนด์โพสต์เอาไว้นี่
เป็นภาพรองเท้าสตั๊ดวางเรียงกันอยู่
แล้วก็มีข้อความบอกคุณจะไม่มีวันเข้าใจ

อันนี้ภาษาไทยนะแล้วมีภาษาอังกฤษด้วย
ภาษาอังกฤษเขาเขียนว่าอันนั้นก็คือภาษาไทยที่แปลมาจากภาษาอังกฤษ
เขาบอกว่าเขาไม่สนใจว่าคุณจะพูดถึงเราว่ายังไง
แต่นี่คือวัฒนธรรมของเรา
วัฒนธรรมของของเขานี่เหรอในการจุดพลุแฟร์

ก็คือเราคือวัฒนธรรมเราคืออุณตรา

วัฒนธรรมคือไม่ปฏิบัติตามกฎอย่างนี้เหรอคะ?
วัฒนธรรมนั่นคือสิ่งสิ่งดีงามที่สืบทอดปฏิบัติกันสืบเนื่องมายาวนาน
แล้วมันก็ต้องไม่เดือดร้อนหรือว่าเบียดเบียนตัวเองและคนอื่นใช่ไหม
ถ้าคุณไปจุดในที่ที่เขาให้จุดมันก็ไม่ได้มีปัญหาใช่ไหม

หรือเอาอย่างนี้ไหมล่ะถ้าบอกว่าโอเคมันคือวัฒนธรรมที่คุณอยากจะเชียร์ด้วยความร้อนแรงแบบนี้จริง
คุณก็จ่ายค่าปรับให้กับทางสมาคมแทน
คุณจะได้จุดพลุแฟร์ได้ทุกแมทอย่างนี้ไหมล่ะ
เอาอย่างนั้นไหมแลกกันคุณก็จะได้รักษาวัฒนธรรมต่อไป
แต่มันไม่ใช่เรื่องเงินอย่างเดียวอะสิปัญหาเนี่ยใช่ไหม

ถ้าเขาแบนเราห้ามเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันห้ามแข่งในบ้าน
อันนี้มันเอาเงินมามาชดใช้มันก็ไม่คุ้มไงใช่ไหม
หรือว่าคุณรับผิดชอบ ส่วนต่างที่เสียไปตรงนั้นได้ไหมล่ะ คุณรับผิดชอบได้
ถ้าได้คุณก็สืบทอดวัฒนธรรมต่อไปได้

บอกเราจะจุดวัฒนธรรมของเราคุณห้ามไม่ได้อย่างนี้
แต่เขามีกฎเขาห้ามของเขาอยู่ใช่ไหมครับ
ความคืบหน้าวันนี้ฝ่ายกฎหมายของสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะครับ
ไปแจ้งความเอาผิดกับคนที่จุดพลุแฟร์นะฮะ
ที่สพธัญบุรีจังหวัดปฐุมธานีนะครับท้องที่ของสนามแข่งขันนะฮะ
บอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันส่งอันตรายแก่บุคคลอื่น

ทำให้เกิดการเสียชื่อเสียงต้องชดใช้ค่าเสียหายด้วย

แล้วก็ยังมีเรื่องของโทษแบนโทษ
ห้ามจัดการแข่งขันอะไรที่เราจะมีความเสียหายแบบไม่ได้เป็นเจ้าภาพไปแข่งสนามกลางอย่างนี้

ทางเลขาธิการของสมาคมฟุตบอลเนี่ยไปแจ้งความนะครับบอกว่าเหตุการณ์นี้เนี่ย ไปตรวจสอบแล้ว
เป็นผู้ชายอายุสี่สิบปีภูมิลำเนาอยู่แถวบางบอนใต้เขตบางบอนกรุงเทพ
แล้วเคยถูกออกหมายเรียกในฐานะแกนนำกลุ่มที่จุดพลุแฟร์ที่สนามราชมังคลากีฬาสถานมาแล้ว
เมื่อสิบเจ็ดธันวาคมปีห้าเก้า ส่วนอีกยี่สิบสามคนตอนนี้ตำรวจก็รู้ชื่อรู้นามสกุล

ก็คือด้วยเจ้าหน้าที่พนักงานสอบสวนนะครับตั้งแต่ที่มิตซูบิชิครับก็ได้ทราบทั้งรายละเอียดชื่อบุคคล
คนคนนี้เข้าสนาม เป็นไปได้หมดครับ

เดี๋ยวก็ต้องไปวางระเบียบให้รอบครอบรัดกลุ่มนะฮะ ค่ะ

คุณวรวีมะกูดีอดีตนายกสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทย

เราจะไปโทษว่ามันเกิดเหตุตอนหลังแล้วไปไล่จับอันนี้มันเกิดมาสมัยที่
สมยศเขาทำกันอยู่เนี่ย มันเกิดมาไม่รู้กี่หนแล้ว แล้วก็แล้วมันก็เกิด ครับ
แสดงว่าคุณไม่ได้ไม่รู้กฎระเบียบหรือยังไง หรือไม่รู้วิธีการที่จะต้องเอ่อจัดการแข่งขันระดับนานาชาติ แล้วคุณไปขอเขาจัดมาทำไม จัดแล้วถูกปรับซ้ำแล้วซ้ำอีกอะไรเงี้ยใช่ไหม เรื่องเรื่องแบบนี้เนี่ย สมาคมผิดเอง สมาคมต้องรับผิดชอบ อ้าวนี่
ยีบอกส่วนหนึ่งสมาคมก็ต้องรับผิดชอบนะ
จัดการแข่งขันแล้วก็ควบคุมไม่ได้
ก็เลยมีคนมองว่าที่เขาจุดบ่อยแบบนี้

คืออันนั้นแน่นอนเอาเข้าไปได้แล้วไปจุดใช่ไหม
ต้องการจะไล่นายกสมาคมฟุตบอล